แต่ว่านักมวยดาวรุ่งต่างชาติชาวสวีเดน
มาเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่บ้านเรา
ปรากฏโดนรถบรรทุกสิบล้อชนค่ะ
คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะกลายเป็นเรื่องน่าเศร้าค่ะ
เมื่อตำรวจสพสามโคกไปตรวจสอบนะคะ
มีรถสิบล้อบรรทุกปูนซีเมนคันนี้แหละค่ะไปชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนเรียบคลองเปรมประชากรนะคะ
ที่ตำบลเชียงรากน้อยอำเภอสามโคกปฐุมธานี
ที่เกิดเหตุเจอศพของนักมวยดาวรุ่งสัญชาติสวีเดนค่ะ
ชื่อว่ามิสเตอร์โมฮามัดนัวอับดุลรามานค่ะ
นอนอยู่ข้างถนนแล้วก็มีคนเจ็บอีกหนึ่งคนด้วย
ภาพศพนี่น่ากลัวมากนะคุณนะคือใบหน้ายุบลงไปหมดเลย
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยกู้ภัยเนี่ยตอนมาถึงเนี่ยก็เร่งนำตัวนะคะคนเจ็บด้วย
ส่งโรงพยาบาลสามโคกไปค่ะ
ใกล้กันเนี่ยก็เจอกับรถคันต้นเหตุคือรถสิบล้อบรรทุกปูนซีเมน
อย่างที่เห็นคุณผู้ชมรู้ไหมใต้ท้องรถสิบล้อบรรทุกปูนอะ
มอเตอร์ไซค์ติดอยู่ตรงนั้นนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องค่อยลากออกมาด้วย
นี่อย่างนี้เลยอะตรงหน้าล้อเลยคนขับรถบรรทุกค่ะชื่อนายสมบัติโสพันธ์
บอกแบบนี้ว่าตัวเขารับปูนมาจากแพลนปูนนะคะ
จะเอาไปส่งที่ไซส์งานแถวปากเกร็ดนนทบุรี
มาถึงจุดนี้มอเตอร์ไซคันนี้ที่ผมชนเขาเนี่ย
เขาขี่ออกมาจากซอยเขาหลบรถปูนอีกคัน
แล้วมาตัดหน้ารถผมแล้วมันกระชั้นชิด
เบรกไม่ทันจริงก็เลยชนเข้าอย่างเต็มแรงค่ะ
ผมกำลังจะไปส่งงานเห็นมอไซค์วิ่งตัดหน้ามา
กำลังออกมาจากแพนปูน ครับวิ่งมาตรง
กำลังจะไปส่งงานที่ที่ไหนปะเก็ตครับปะเก็ต

ตรงนี้นะครับปากซอยนี้ออกมานี่เลยตรงมาเลย

ทางด้านของคุณปิยพันธ์ชินานัทอายุ สามสิบสอง ปี คนนี้เป็นใคร
เป็นหัวหน้าค่ายมวยของทอแสงเทียนน้อยนะคะ
บอกแบบนี้เลยบอกว่าคนตายกับคนเจ็บ
เป็นนักมวยของสวีเดนทั้งคู่เลย
มาซ้อมมวยอยู่ที่ไทยเราเนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
เตรียมที่กำลังจะกลับประเทศใน ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้แล้วนะ เนี่ย ครับ
ก่อนจะเกิดเหตุก็เลยกลายมาเป็นแบบนี้
คนตายเนี่ยเป็นนักมวยดาวรุ่งด้วยซ้ำเก่งมาก
ตกใจเหมือนกันที่อยู่ดีก็มีนักมวยต่างชาตินะคะ
ที่มาซ้อมอยู่ที่ค่ายแล้วมาเสียชีวิตนะคะ
แต่ตอนออกมานี่ไม่มีใครรู้ใช่ไหมครับ ไม่มีใครรู้ครับผมก็ไปชั่งน้ำหนักนักมวยอยู่ครับ อ๋อ เขามาด้วยกันทั้งที่ที่มาซ้อมเนี่ยมาด้วยกันทั้งหมดกี่คน ห้าครับรวมพี่ที่มาแล้วก็หกคนครับ อ๋อ แต่ก็ต้องเป็นนักมวยที่ถือ
ขั้นสุดยอดคนหนึ่ง เก่งเก่งเลยใช่ไหม เก่งเก่งเก่ง ที่เสียชีวิตเก่ง ไม่ได้ไม่ไม่ได้มาชกที่ไทยครับ อ๋อ อ๋อไม่ได้มาชกที่ไทย มาแบบว่าซ้อมมวยเฉย อ๋อ อืมแบบเป็นตัวเก่งของสวีเดนเลย ครับ แชมป์แบบว่า มวยสมัครเล่นนะครับ ๆเขา
หัวหน้าค่ายมวยก็บอกแบบนี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยเก่งเลยทีเดียวแล้วนะคะ
เสียใจด้วยทีนี้เรื่องของคดีเนี่ยร้อยตำรวจเอกวรพักษ์ค่ะ

ต้องไปดูกล้องวงจรปิดอีกต่างหากนะคะ
แล้วก็ส่งศพของผู้ตายไปชนสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

นำตัวคนขับรถสิบล้อไปสอบสวนต้องดำเนินคดีที่โรงพักค่ะ